ทุกผู้ชมครับมีคุณตาท่านหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วอยู่ที่บุรีรำ
แกก็มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรพวกนี้
ซื้อควายไว้เยอะนะฮะคือไปเลี้ยงควายอยู่แถวทุ่งนาเนี่ย
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงนะครับมายิงแกจนเสียชีวิตอ้าว
แล้วชิงรถจักรยานยนต์แล้วขี่หนีไปเลย โอ้โห คือที่ญาติญาติมาเนี่ย
เพราะว่าก่อนจะเสียชีวิตแกก็ฝืนใจนะโทรศัพท์ไปบอกลูก
คือนั่นคือโดนยิงแล้ว บอกพ่อถูกยิงโอ้ย
มันเอาจักรยานยนต์ไปแล้วนี่ฮะพอมาถึงก็ไม่ทันแล้วนะครับ
เสียชีวิตแล้วนะครับเป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ที่ตะมนต์สูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายปรัชญากรแลดีนะฮะชื่อเล่นชื่อฮอนะฮะหรือว่าตาฮอน
นะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะฮะแต่เหตุการณ์มาเกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ

กระสุนที่ถูกยิงเนี่ยคือเข้าที่ซี่โครงด้านหลังนะครับแล้วไปตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
คนก่อเหตุนี่เอาจักรยานยนต์ของแกไปด้วยนะครับ
เป็นจักรยานยนต์คันใหม่ที่ลูกสาวเพิ่งซื้อให้
ลูกสาวของคุณตาฮอนนะครับก็คือนางเพียวอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าพ่อมีอาชีพเลี้ยงควายมีควายอยู่ยี่สิบตัว
ตามปกติพ่อจะเอาควายเนี่ยไปกินย่าตามทุ่งนา
ใกล้กับลำน้ำชีนะเป็นเขตรอยต่อ
ระหว่างสุรินกับบุรีลำนะครับ
เมื่อวานนี้พ่อต้อนควายไปตามปกติ
โดยเวลาต้อนควายเนี่ยพ่อจะขี่จักรยานยนต์ไล่ต้อนควาย
ลูกเพิ่งซื้อให้นะนี่ฮะช่วงสายวันเดียวกันเนี่ย

บอกพ่อถูกยิงมีคนมาเอารถไป
ก็รีบมาดูกันพอมาถึงเห็นพ่อนอนหายใจรวยริน
บอกแน่นหน้าอก ก็พยายามจะส่งพ่อไปโรงพยาบาล
สุดท้ายไม่ทันพ่อเสียชีวิต
คือลูกเนี่ยคล่องใจมากว่าโอ้โห
ต้องฆ่าแกล้งกันขนาดนี้เลยเหรอ
พ่อเธอก็อายุตั้งเจ็ดสิบเอ็ดอายุเยอะแล้ว
คนแก่คนเดียวแค่ขี่จักรยานยนต์ต้อนควายมาเลี้ยง
ถ้าจะจี้จะปล้นจะเอาจักรยานยนต์
ก็เอาไปแต่ของแต่ทรัพย์สินก็ได้

อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มคนก่อเหตุ

วันนี้คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณเนติชาวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นาฬิกาสามสิบสองนาทีเมื่อวานนี้

สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินขี่จักรยานยนต์เนี่ยที่ลูกสาวเพิ่งซื้อให้เนี่ยฮะ ออกจากบ้านไปยังจุดเลี้ยงควายคือบ้านแกอยู่สุรินทร์นะแต่จุดที่เอาควายไปเลี้ยงเนี่ยไปกินหญ้าเนี่ยมันอยู่แถว
น้ำชีมันเป็นเขตลอยต่อของจังหวัดบุรีรำ

อยู่ห่างจากถนนใหญ่เกือบห้ากิโลเมตรนะครับ ในระยะสามกิโลเมตรแรกเป็นถนนลาดยางขับรถเข้าไปได้
ที่เหลือเป็นทางลูกรังแล้ว รถเข้าไม่ได้ต้องเดินเข้าไป
จุดที่คุณตาถูกยิงเสียชีวิตคือใต้ต้นกระบบนะครับมีขวดน้ำกับกองไฟอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วก็มีทูบที่ยังไม่ได้จุดอยู่จำนวนนึงที่ถูกวางทิ้งเอาไว้
แถวนี้อยู่ติดรำน้ำชีนะครับที่ก็จะเอาควายมาเลี้ยงอยู่บ่อยบ่อยนะฮะอ่า
ซึ่งเป็นจุดรอยต่อสองจังหวัดนะครับสุรินกับบุรีรำ
จากนั้นเราก็ไปที่บ้านของผู้ตายนะฮะ ทางญาติญาติก็เตรียมพื้นที่
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่นี่นะครับวันนี้ศพที่ถูกส่งไปชนะสูตร
ตามขั้นตอนเมื่อวานนี้ ถูกส่งมาถึงที่บ้านแล้ว
แน่นอนว่าญาติพี่น้องลูกหลานก็พากันร้องไห้
ลูกสาวบอกว่าเสียงของพ่อยังกล้องในหูนะ เสียงที่พ่อโทรมาหาเมื่อวานเนี่ย
บอกให้รีบมานะพ่อถูกยิงมันเอาจักรยานยนต์ไป
นี่ฮะ ก็พยายามถามจุดที่พ่ออยู่
พ่อบอก ให้มาให้รีบมา มาเดี๋ยวก็เห็นเอง
พอไปถึงพ่อนอนหายใจรวยรินแล้ว ก็รีบพาพ่อส่งโรงพยาบาล
พยายามถามพ่อว่าใครทำพ่อใครทำพ่อ
ยังไม่ทันได้คำตอบพ่อก็เสียชีวิตซะก่อน
ก็ถามว่าถามพ่อว่าใครทำใครทำพ่อใครทำพ่อ
แต่แกก็พูดมาได้แกก็สายหน้าแล้วค่ะ
จนถ่ายเปลี่ยนรถค่ะก็อยากให้จับให้ได้ค่ะ
จะให้ได้ เพื่อความเป็นธรรมของพ่อ

ไม่มีเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับก็คือนายกิติศักดิ์นามไพรินที่ทางลูกสาวของผู้ตายเนี่ย
เขาส่งไลน์ไปหาเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
เชื่อว่าปมเหตุนี้น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
คนก่อเหตุอาจจะเป็นพวกติดยาในพื้นที่นะ
คือต้องการเอารถของคุณตาไป เอาไปขายแลกเงินเพื่อเอาไปซื้อยาเสพติด
แต่เชื่อว่าต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีถึงรู้ว่าคุณตาแกจะมาเลี้ยงควายคนเดียวแล้วขี่จักรยานยนต์มา
ผมสันนิษฐานนะว่าคนที่จะมาเอาแบบนี้มันไม่ได้มาครั้งเดียวแล้วมาเอาเลย
มันต้องมาดูลาดเราแล้วก็มาเห็นคุณลุงขี่รถใหม่ แล้วก็เข้าตาอย่างเงี้ย
แล้วไม่ได้มาคนเดียวด้วย คิดคิดว่า ไม่ต่ำกว่าสองคน มากันคิดว่ามากกว่า
เพราะว่ามันต้องซ้อนท้ายกันมาแล้วก็ให้คนหนึ่งลงเพื่อที่จะมาได้จังหวะแล้วก็เอากับคุณลุง
เมื่อออกไปแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็คงประสานกันเองแหละว่ามันไปที่ไหนอะไรยังไงครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาทางครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคุณตาฮอนที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีเป็นคนดีคนขยัน ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่ง หมาแถวบ้านนี่หอนนานหลายนาที
ทีแรกคิดว่าจะเป็นลางร้ายเกี่ยวกับลูกชายที่ตอนนี้รักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเปล่า
กลายเป็นว่า เป็นสามีแทนนะฮะ อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆาตฉิงทรัพย์นะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆาตฉิงทรัพย์นะครับ

ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆาตฉิงทรัพย์นะครับ

ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆาตฉิงทรัพย์นะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆ่าชิงทรัพย
นะครับ ผู้ก่อเหตุฆ่า

พื้นที่ตอนนี้กำลังตรวจสอบประวัติ
แล้วก็หาบุคคลต้องสงสัย
เนี่ย มาสอบสวนสอบปาก
คำนะครับแต่ณขณะนี้
ยังไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
พื้นที่เกิดเหตุเป็นทุ่งย่านะครับ
เป็นป่านะฮะที่เข้าออกได้หลายทางด้วยไม่มี
กล้องวงจรปิดด้วย มันก็เลยยากหน่อยสำหรับ
การหาเบาะแสของคนร้าย นอกจากจะตาม
หาจักรยานยนต์ของผู้ตายให้เจอ
นะครับเดี๋ยวดูจักรยานยนต์
นะฮะรุ่นนี้นะครับทุกผู้ชมครับฮอนด้าเวฟ
หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบ
สองสีน้ำเงินเทา ค่ะ ไม่ใช่คันนี้
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องการฆาตฉิงทรัพย์นะครับ
หน้าตามอเตอร์ไซค์เป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่คันของ

ลูกสาวบอกเพิ่งซื้อให้พ่ออืม

แต่ว่าไม่ใช่คันของคุณตาที่ถูกทำราจนเสียชีวิตลูกสาวบอกเพิ่งซื้อให้พ่อ

ก็แจ้งเบาะแสกับตำรวจหน่อยแล้วกัน
ที่บุรีรำก็ได้ที่สุรินทร์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตำรวจฝากบอกเอาไว้
ถ้าเกิดรับซื้อเข้าไปเนี่ยโดนข้อหารับของโจรนะ อ่า ค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ